กระต่ายเป็นสิบตัวเลย

ทีนี้กู้ภัยแล้วก็อาสาสมัคร
ต้องไปปฏิบัติภารกิจนี้ฮะ

โอ้โหคุณไม่ใช่ง่ายนะ
เมื่อวานได้รับแจ้งสักประมาณหกโมงเย็น

แยกหนึ่งเนี่ยคือมืดแยกสองนี่คือกระต่ายมันเร็ว
เออแล้วกระต่ายมันซุกตัวอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้

คือเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่คุ้นเขาก็ไม่ชินแหละใช่ไหม

แต่กระต่ายเนี่ยมันไม่ค่อยมีคนเอามาปล่อยไว้แบบนี้นะฮะ
โดยชาวบ้านในพื้นที่หมู่สองตำบลวัดจันทร์

และทีนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยจำนวนเจ็ดนาย
แล้วก็ชาวบ้านมาช่วยกันไล่จับกระต่ายเลยนะฮะ

ถูกนำมาปล่อยทิ้งไว้ในบ้านร้าง

ใกล้เคียงกับหมู่บ้านบัวศรีเงิน

กลัวกระต่ายมันจะถูกสุนัขรุมกัดหรือไม่ก็เป็นเหยื่ออันโอชะ

ฝูงกระต่ายมันไม่ได้อยู่นิ่ง

พอเห็นคนยิ่งเป็นคนแปลกหน้าคือเขาก็กลัวไงเขาก็ตื่นแล้วเขาก็วิ่งหนี
โอ้โหถ้าคุณผู้ชมเคยเลี้ยงกระต่ายเคยจับกระต่ายนะ

ถูกต้องคุณแล้วคือเขาบอกว่าวิธีการจับ
บางทีเวลาเราไปดึงหูมันที่เห็นมันอยู่นิ่งคือมันเจ็บนะ

อันนี้ต้องเป็นความรู้ใหม่นะต้องจับที่ตัวนั่นแหละนะครับ
ทีนี้ฮะกู้ภัยก็วิ่งกันอ้นละวนเลยฮะ

เป็นเสียงของกระต่ายเอามาล่อพวกมันคุณ
คือต้องพูดภาษาเดียวกับมันแล้วล่ะ
ทีนี้เอาโหลดแอปมาแล้วคุณผู้ชมอยากรู้ไหม

เสียงกระต่ายดิฉันฟังแล้วว่าเหมือนเสียงแตรของเล่นเด็กอะ

ผมให้คุณผู้ชมฟังนะเสียงกระต่ายที่เจ้าหน้าที่
เอามาล่อกระต่ายด้วยกันมันเป็นยังไงนะฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะที่ได้ยินเสียงร้อง
ไม่ใช่เจ้ากระต่ายตัวที่อุ้มอยู่มันร้องนะ

เหมือนกับแตรของเล่นเด็กมันแอบ

และทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ประกาศไปว่า
ใครอยากจะรับไปเลี้ยงนะ
เพราะว่ามันน่าจะเป็นสายพันธุ์ต่างประเทศ
มันน่ารักคุณอ้วนเจือตัวสีขาวบ้าง

ทีนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยจิตอาสาบางแก้วเมตตาธรรมพิสุนุโลก

ก็เปิดเผยบอกว่ากระต่ายนั้นอ้วนท้วนทุกตัวเลย
น่าจะเป็นสายพันธัชตัวละก็หลายพันบาท
นิสัยน่ารักเป็นมิตรไม่ก้าวร้าวนะ
ที่จับได้ สิบสี่ ตัวเนี่ยมีตัวเมีย สี่ ตัว ตัวผู้ สิบ ตัว

อีกตัวหนึ่งพยายามจะตามหาพยายามจะล่อมันอยู่

ส่วนสาเหตุที่คาดว่ากระต่ายถูกเจ้าของนำมาทิ้ง
เพราะว่าเจ้าของอาจจะเปิดฟาร์มเลี้ยง
หรือว่าแสดงกระต่ายจัดแสดงกระต่าย
และทีนี้ได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้า

แบกรับภาระเรื่องค่าใช้จ่ายค่าอาหารจำนวนมาก
ก็เลยนำกระต่ายมาทิ้งไว้สิบห้าตัวตรงพื้นที่แบบนี้นะครับ
ข่าวล่าสุดบอกว่ากระต่ายทั้งสิบสี่ตัว
ไปอยู่ในมือเจ้าของที่

เขามาขอจากเจ้าหน้าที่กู้ภัย

ตัวแต่ละตัวมันสวยจริง

เพราะว่าตอนแรกก็หาบ้านให้น้อง
ตอนนี้ก็มีคนมารับเลี้ยงแล้วนะคะ
เหลือน้องอีกตัวหนึ่งนะเจ้าหน้าที่คงต้องตามต่อแล้วฮะ